ส่วนคดีนี้ที่บอกว่าอีกไม่กี่วันทางตำรวจจะสรุปสำนวนคดีแล้ว
หนึ่งข้อสงสัยคุณผู้ชมน่าจะยังสงสัยอยู่
พวกเราก็ยังฉงนอยู่ว่าจริงหรือเปล่า
ที่คุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือจับขาคุณแซน
แล้วย่องยองลงไปแล้วก็พลัดตกเรือไปเนี่ย

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
เขาก็สงสัยเรื่องนี้แล้วเขาบอกเลยนะ
แล้วเขามีพยานหลักฐานสำคัญด้วยครับ

เดี๋ยวจะเปิดเผยครับแต่ตอนนี้ยังฮะ
นี่ครับนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

ยืนยันว่าตนเองเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนเลยว่าแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ให้การเท็จกับพนักงานสอบสวน เพราะเขาเองมีหลักฐานเชื่อว่า
คุณแตงโมและแซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือตามที่ให้การครับ
แล้วเขาเตรียมจะเอาหลักฐานทั้งภาพนิ่งและวงจรปิดให้กับตำรวจกองปราบราม

มีภาพขนาดนั้นเลยเหรอ

คุณอัจฉริยะบอกจะส่งให้กับตำรวจ

รวบรวมสำนวนแล้วส่งไปให้ตำรวจภูทรภาค
หนึ่งให้ดำเนินคดีกับแซนครับ

นายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าคดีนี้

เพราะที่ผ่านมาไม่ได้สืบสวนสอบสวน

เหมือนกับตำรวจมีทงไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า

คือปอกับโรเบิร์ตคนอื่นไม่ผิด

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

และสุดท้ายคุณแตงโมอาจจะต้องตายฟรี

เรามีหลักฐานชัดเจนว่าแซนเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือและแตงโมเนี่ยไม่ได้เดินไปที่ ไปที่
ให้พอถอมาตรวจเนี่ย ใช้เวลาถึงเกือบสี่วัน
ซึ่งคุณปล่อยให้ ทางคุณปอเนี่ยกับพวกเนี่ยได้มีการใช้

โดยการเช็ดทำความสะอาดแล้วก็
ให้ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดท้ายเรือ
ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกใช้เรือต่างเนี่ย
ในการใช้น้ำยาเนี่ยลบจนไม่มีรอยนิ้วมือแฝงติด
อันนี้คือสิ่งหนึ่งในการเก็บของกลาง
คุณไม่ไม่ได้ดำเนินการตามปวิอาญาในการสอบพยานนะ
แม้กระทั่งการตรวจเอาคนทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
ไปตรวจแอลกอฮอล์นะหรือตรวจสารเสพติด
คุณก็ไม่ปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคน

ประเด็นที่สามเลยคุณแถลงข่าวมาโดยตลอดว่า
คุณจะคัดค้านการประกันตัวของของปอกับโรเบิร์ต
แต่สุดท้ายคุณก็ให้ประกันตัวชั้นโรงพัก
คุณอัจฉริยะพุ่งตรงไปที่ตำรวจเลยนะ
ที่การทำงานของตำรวจเลยว่า

ทำไมทำแต่ละอย่างมันน่าตั้งข้อสงสัย

มีหลักฐานหรือเปล่าที่พูดแบบนี้

เขาน่าจะมีหลักฐานหรือเปล่า
แล้วคุณอัจฉริยะยังบอกอีกด้วยว่า

คือใครก็ตามนะที่มายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้

เราก็ตั้งข้อสังเกตแบบนั้นนะอย่างคุณโอเด็ดเนี่ย
คุณโอเดช คุณแต๊งโดนส่งมีดมาใช่ไหม ลบทุกโพสต์
ใช่ แม้กระทั่งคุณหญิงหมอพรทิพย์ยังโดน

ค่ะ แล้วก็มีมีการข่มขู่ถูกถอดถอน
รวมไปถึงตัวเองก็ถูกตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งโทรสายตรงมาเลยครับ
อันนี้คุณอัจฉริยะบอกนะ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่โทรสายตรงมาบอก
ขอได้ไหมไม่ต้องยุ่งกับคดีนี้ แต่เขายืนยันจะเดินหน้าคดีนี้ ค่ะ
กว่าความจริงจะปรากฏครับแล้วก็พร้อมรับผิดชอบการกระทำของตัวเองด้วย
ว่าใครก็ตามที่เข้ามาแตะต้องคดีนี้นะแม้กระทั่งตัวผมเองก็ถูกตำรวจของภาคหนึ่งนะโทรมาขู่ด้วยซ้ำไป
ว่า คดีนี้ นะ ก็ได้ปอกับโรเบิร์ตไปแล้วจะเอาอะไรอีก
อันนี้คือวันแรกเลยที่ผมเจอ ก็ได้ปอกับระเบิดไปแล้วจะเอาอะไรอีก
ผมบอกว่าถ้าทำคดีตรงไปตรงมานะครับ
ประชาชนไม่ไม่ไม่ค้านทั้งประเทศเนี่ยหรือสงสัยทั้งประเทศเนี่ย
วันนี้คงไม่ใช่เราไม่เคยเจอตำรวจที่ไหนมาขอเราเนี่ย
ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวในคดีคดีแตงโมเนี่ยผมเป็นคนถูกขอร้อง
ห้ามมายุ่งเกี่ยวในคดี คิดดูแล้วกันว่าเป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
โอ้โหคุณอัจฉริยะพูดเองเลยว่าเป็นตำรวจผู้ใหญ่
เองว่าไม่ต้องยุ่งคดีนี้ได้ไหมปกับโรเบิร์ตก็โดนดำเนินคดีแล้วไง

ไม่แต่คือก็แปลกนะถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันทำแบบตรงไปตรงมา
โดยเฉพาะเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ยต่อให้มีใครมายุ่งเกี่ยวเนี่ย
มันก็จะต้องตรงไปตรงมาแบบนั้นคือไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะ